ก่อนนะครับ คุณอาครับผมขออีกทีนึง
เป็นคุณอาของน้องชื่ออะไรฮะ
น้องดอมนะครับ ทันทีที่ยินข่าวว่าเจอแล้วเนี่ย

ดีใจมาก เข้ามาบอกเราคะ ก็
ดูข่าวดูโทรทัศน์อยู่ครับ

เห็นข่าวแล้วก็ทั้งตกใจทั้งดีใจ
ไม่มีครับเห็นจากข่าวโทรทัศน์นะครับ

ก็ที่แจ้งก็ได้ยินในโทรทัศน์เนอะ
แล้วล่ะครับยังไงก็ไว้วางใจกับเจ้าหน้าที่

ทีแรกวินาทีแรกที่ได้เจอน้องจะทำยังไง
ก็อยากจะกอดน้องอยากจะอุ้มน้องนะครับ
ครับ ไม่เจอกันหลายวันนะครับ ครับผม เป็นคุณพ่อของน้องเลย เป็นอาครับอาน้องดอมอาน้องดอมครับ อาน้องดอม

ยังคิดอะไรไม่ออกเลยครับตอนนี้ครับ

ก็อยากจะอุ้มอยากจะกอดอย่างนั้นนะครับ

อยู่เจอกันทุกวันครับ สิ่งที่เขาจะต้องทำให้กับเราทุกวันคืออะไรครับ ก็ยกมือไหว้ยิ้มให้ครับสวัสดีครับอา

มาที่ถ้ำหลวงแห่งนี้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องดอมด้วยนะครับ